อีกแล้วใช่ไหมเรื่องน่าหดหูใจนำมาเสนอนะครับ
เรื่องอุบัติเหตุคุณผู้ชมมีสองจุดนะคะ
ก็คือที่สระบุรีเป็นเหตุที่รถแวนเนี่ยเสียหลักชนเสาไฟฟ้า
ส่วนอีกเหตุหนึ่งที่จะเล่าก่อนเนี่ยคือที่ฉะเชิงเทรา
รถตู้นักท่องเที่ยวชาวเกาหลีอะค่ะไปพุ่งชนท้ายรถกระบะ
แล้วก็ไปชนกับมอเตอร์ไซค์ที่กำลังรอกลับรถนะคะ

และมีนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีได้รับบาดเจ็บด้วย
นี่แหละคุณผู้ชมเป็นภาพวงจรปิด
ที่จับได้เป็นนาทีอุบัติเหตุจังหวะนี้ค่ะ เห็นไหม
จุดตรงนี้ เป็นจุดกลับรถกิโลเมตรที่
ถนนเทพรัฐบางนาตราดช่องทางด่วนขาเข้ากรุงเทพ
อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้
กระบะฟอร์ดเรนเจอร์เทาดำเนี่ย
มีนายสานนท์พลชัยอายุ สี่สิบ ปีเป็นคนขับ
กำลังเตรียมจะกลับรถจะยูเทิร์นไปชนบุรี
แล้วระหว่างนั้นนะคะเนี่ยรถตู้สีขาวเนี่ยคือมาเร็วนะคะ
รถตู้สีขาวมีนายสังวรจันเจริญอายุห้าสิบหกปีเป็นคนขับ
แล้วในรถตู้เนี่ยมีผู้โดยสารชาวเกาหลี
มีไกด์อีกแปดคน นั่งมาอยู่ในรถ ครับ
แล้วรถตู้สีขาวคันนี้เขามาเลนขวา
แล้วมาเร็วมากนะคะคงคนขับคงไม่เห็นนะว่ามีรถรอเพื่อที่จะกลับรถอยู่ ครับ

ใช่ไม่ใช่แค่ชนท้ายรถกระบะนะคุณ
คือเสียหลักไปชนรถจักรยานยนต์ที่มีนายประวิทย์จี๊ดเจริญอายุ สี่สิบ ปี
รอกลับรถเหมือนกันก็เลยทำให้รถตู้เนี่ยพุ่งชนแบรีเออร์
แล้วก็ต่อหม้อทางด่วนนะคะคือพลิกตะแคงหงายเลยล่ะค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้นายสังวรคนขับรถตู้เนี่ยเสียชีวิต
ติดอยู่ภายในซากรถและผู้โดยสารชาวเกาหลีรวมถึงคู่
กรณีก็ได้รับบาดเจ็บรวมทั้งหมด สิบสอง ราย ตำรวจก็ประสานให้
กองพิสูจน์หลักฐานตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยมาตรวจ
สอบรถที่เกิดอุบัติเหตุทั้งสามคันเพื่อหาสาเหตุการชนที่แท้
จริงนะคะเบื้องต้นเนี่ยผู้บาดเจ็บที่เป็นชาวเกาหลีปลอดภัย
ทั้งหมดค่ะ ตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์ สิบเอ็ด
มีนายประวิทย์คนที่ขี่รถจักรยานยนต์ที่บาดเจ็บขาซ้ายหัก
อันนี้ต้องย้ายโรงพยาบาลไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลพุทธโสธรนะคะครับ